พี่อีทเผารอบหลังนี้มันวอดขนาดไหนยี่สิบหกไร่
หมดเลยแซกกี้

ติแต่
ชันเข่าแล้วพี่ก็ร้องไห้
ไฟไหม้ต้นมันแต่ว่าที่ดินยังอยู่
ยังสู้ได้แต่ลูกหาย
ถ้าเกิดเขาตายหรือโดนขาย

เพราะชีวิตนี้พี่ทำเพื่อลูก

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สนับสนุนโดยใหม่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

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีพบกับเราสองคนได้
กับรายการร้องได้ให้ล้าน

ก็พบกันเป็นประจำนะฮะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็จะนำเสนอนะครับ
เรื่องราวแล้วก็นักสู้ชีวิต
หลายท่านนะครับที่หมุนเวียนกันเข้ามานะครับ
แชร์เรื่องราวแล้วก็มาหาทุนเอาไปสู้ชีวิต

ทุกชีวิตค่ะไม่ว่ารวยหรือจนค่ะ
เกิดมาต้องสู้ให้เต็มกำลังค่ะ
เหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาไม่เคยย่อท้อค่ะ
ชีวิตเขาไม่ว่าจะเหนื่อยสายตัวแทบขาดขนาดไหน
เขาก็ไม่เคยย่อท้อเขาพร้อมที่จะสู้เสมอ

ป้าชื่อรัศสุดา นามสกุลจันเสน่ห์ อายุ ห้าสิบสี่ ปี
อยู่ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ
ป้ามีอาชีพทำเกษตรกรลำไยค่ะปลูกลำไยสิบกว่าปี
แล้วก็ปลูกมันสับปะหลัง แล้วก็จะมีมะขามหวานในสวนด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ดีทำไปทำไป ราคามันตก
แล้วมีคนมารับซื้อแล้วโกง
ขอเอาไปก่อนนะป้าล็อตนี้เดี๋ยวล็อตหน้า
ค่อยจ่ายตังค์อย่างเงี้ยค่ะสูญเงินไปแปดหมื่นกว่าบาท
อีกปีนึงก็ตัดสินใจให้แฟนไปกู้หลวงมา
สูบน้ำรถใหม่ ดันมาถูกไฟไหม้ท่อ
ไม่รู้ใครเผากลางคืนเลยมันมาลักจุดอะหมดเลย
สุดเลยค่ะสุดหัวเข่ากระแทกพื้นเลย
คิดไม่ออกจะทำไงเพราะกู้เอามา
สรุปแล้วเหลือเป็นสายยางสายยางที่ขดเราเอาใส่รถกลับมา
ตีมูลค่าสองหมื่นแต่ท่อนี่ไม่เหลือเลย
เหมือนคนบ้าเลยสติแตกเลย
คือนอนไม่ได้เลยสามคืนสามวัน

พอทำใจได้จะข้ามปีอ้าวถึงหน้าที่เราจะต้องไปลดน้ำ
ให้มันชุ่มชื่นจะให้ลำไยมันออกผล
แล้วเราก็จะได้เก็บผลผลิตมาสู้ต่อ
ปรากฏว่ามันมาลักจุดอีกขโมยจุด
ทีนี้จุดไหม้ลำไยทั้งทั้งไร่เลย
ลำไยสามร้อยกว่าต้นไม่เหลือเลย
วินาทีที่รู้ว่าไฟไหม้สวนลำไย

ป้ามีลูกสาวสองคนรักอย่างกับแก้วตาดวงใจ
แล้วคนโตเนี่ยน้องไอซ์เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะเล่นดนตรีไทยเก่ง
ด้วยความที่เรารักลูกมากไม่อยากให้เขาไปไหน
เขาขอไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็ไม่ให้ไป
ก็กลัวว่าเขาจะหลอกลวงกลัวเขาจะดึงไปในทางที่ไม่ดี

พอเข้าเรียนชั้นม สี่โรงเรียนนาฏศิลป์นะคะเรียนได้สองเดือนเขาเกิดหายตัวไป
ยิ่งกว่าไฟไหม้ไล่อีกนะ ฉันช็อกเลยนะ
ใจนี่ใจสั่นเกิดเหมือนเราเป็นโรคหัวใจเลยเป็นข่าวดังด้วยค่ะ
ช่องไทยรัฐทีวีช่วยทำข่าวด้วยก็เอารูปถ่ายเขาไปอัดไปขยาย
เอาไปแจกให้คนเขาช่วยดูว่าไปตรงไหน
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าลูกโดนหลอกไปแน่นอนโดนค้ามนุษย์แน่นอน
ใครว่าอยู่ที่ไหนเจอเบาะแสตรงไหนป้าไปหมดทุกที่
เหมารถเขามั่งจ้างเข้าไปคนละสายงานกับพ่อเขา
ก็โทรไปบอกเจ้านายแฟน เขาสงสารเขาให้รถรถตำรวจไปอะ
ให้ลาไปเป็นเป็นอาทิตย์หมดเงินค่าตามไปเป็นแสน
ตอนนั้นสภาพแม่โทรมมากเลยค่ะ
ไม่กินข้าวเลยเป็นเดือนเดือน
เห็นภาพแม่แล้วรู้สึกสงสาร
เวลาแม่ถามหาแต่พี่ไอซ์เมื่อไหร่พี่ไอซ์จะกลับมา
ก็ร้องไห้ตามก็ปลอบแม่ว่าไม่เป็นไรหรอก

พี่เขาไปทำงานมั้งบอกก็บอกแม่ไปอย่างนี้
ใช้เวลาตามลูกสาวสามเดือน

จากเมื่อก่อนตอนหนีไปใหม่ๆไม่เปิดเครื่องไม่ให้เราติดต่อได้เลย
จู่เขาโทรมาบอกว่าแม่หนูท้องนะ เราก็พูดไม่ออก
คือคนเป็นแม่เนาะดีใจมากกว่าเสียใจดีใจที่ลูกโทรมา
ลูกกูยังไม่ตายเว้ยลูกกูไม่โดนหลอกไปขายเว้ย
พอเขามาก็เห็นเขาท้องอยู่เจ็ดเดือนแล้วตั้งแต่ตอนนั้นผู้ชายเขาหนีไปเลย

ตอนแรกโกรธที่เขาหนี

เห็นหน้าลูกตีไม่ลง
เห็นท้องผอม
เชียว หน้าเป็นฝ้าเลย
เหมือนเขาไปทำไล่มา
ความที่ว่าเขาไม่ได้ฝากคัน

แล้วมีหนำซ้ำตัวเขาเป็นเป็นในคาลาซีเมีย

เด็กจะไม่ครบอาการสามสิบ

เพราะว่าตัวของน้องไอซ์ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ
ความที่ว่าเพิ่งจบมสาม
งานยากตอนนี้เขาขอโทษและเขาสำนึกผิด

เขารู้แล้วว่าที่แม่สอนเป็นยังไงที่แม่บอกเป็นยังไง
ชีวิตของป้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ มีสบายอยู่นิดเดียว
นอกนั้นลำบากหมดเลยลำบากใจลำบากกาย
รวมหนี้สินที่โดนโกง แปดหมื่น
ตามลูกหนึ่งแสน
แล้วก็ไฟไหม้ ป่าลำไยสองครั้ง
รวมประมาณสี่แสน
มันโชคดีตรงที่ว่าแฟนรับราชการ
ตำรวจชั้นผู้น้อยนะคะเงินเดือนไม่เท่าไหร่หรอก
เขาไปกู้มาเอามาโปะให้
แต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าหมื่นกว่า

ขอให้ไปสู้หน่อยนะคะ

แค่ห้าหกหมื่นเท่านั้นขอสู้

ผู้ผ่านมรสุมชีวิตแต่ไม่คิดท้อครับ

สวัสดีค่ะพี่อีท

ยินดีต้อนรับสู่ลานแห่งนักสู้ชีวิตนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

บอกได้เลยว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ท้อถอยได้เป็นอย่างดี
โดยเฉพาะเรื่องของการต่อสู้ในทุกด้านที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่อีท
นะครับดูจากภาพชีวิตแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ
ว่าคนเราเนี่ยทำไมมันจะถึงเคาะซ้ำกรรมซัดอะไรกันขนาดนั้น
คงจะเป็นที่ว่ากระต่ายกับหนูที่ไล่มันเยอะ
พวกที่มาหาเขาต้องจุดไฟ
เพื่อที่จะเอากระต่ายกับหนู
โดยไม่สนใจว่าอันนี้มันที่ของใคร
ค่ะ แล้วกลางคืนด้วยนะคะ

ถึงได้ยิน ได้วิ่งไปดูมันไม่เหลือแล้ว

สวนคุณอีทเนี่ยสวนป่าเนี่ย

การดูแลก็คงจะไม่ทั่วถึงแน่

เผารอบหลังนี้มันวอดขนาดไหนยี่สิบหกไร่

คือข้างล่างมันเป็นใบแห้ง
ลวกหมดทีนี้ต้นมันก็ตายไงฮะ
ก็ต้องตัดต้นไปเผาถ่าน
พี่อีทคะสิริรวมสามเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมรสุมเนี่ย

คุณแม่เงินหมื่นไม่เคยได้กำ

ถ้ามีโอกาสส่งข้อความเนี่ย
ถึงคนที่เขาโกงสมมุติเขาดูอยู่

อยากบอกว่าเงินค่ามะม่วงแปดหมื่น

คงจะจำพ่อได้นะคะลุงวัน
เดือดร้อนมากเป็นหนี้ทกศอยู่ค่ะ
ขอความเมตตาแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้า
ขอขอให้คุณใจ ใจอ่อนใจดีสำหรับพวกชาวสวนด้วยนะคะ

ใหญ่แล้วนะคะนี่ก็แย่แล้วค่ะ

นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลยในชีวิตของผู้หญิงคนนี้
คุณไอซ์แล้วก็คุณแอนนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ ก็คุณอีทมีลูกสาวสองคนนะครับคนโตน้องไอซ์คนเล็กก็คือน้องแอนมีสองคนเท่านี้นะครับ
ก็มาถึงเรื่องมรสุมลูกที่สี่ยังไงกันบ้างครับ
ก็พอขึ้นสอบขึ้นมสี่เขาก็บอกว่าแม่เดี๋ยวพาไปฝากหน้าตสินหน่อย
ครับ ก็พาไปฝากสอบได้ สามจุดแปดห้า เนี่ย

เขาตีละนาดเอก ยอมรับเลยว่าลูกสาวคนนี้ เหมือนเลือดเราได้หมด
ร้องรำทำเพลงได้หมด ดนตรีไทยทุกแขนงเขาจะเล่นได้หมด ค่ะ
มีพรสวรรค์ทางด้านนี้ ค่ะชอบทางนี้ แต่เราก็ให้เขาอยู่หอเขาอยากจะอยู่หอข้างนอก
แม่ก็ห่วงอยากให้อยู่หอข้างใน ครูเขาบอกว่าอยู่ข้างในจะปลอดภัยกว่า
ค่ะ ทีนี้ตกลงกันว่าสรุปว่าอยู่หอในหรือหอนอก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

เกิดอะไรขึ้นกับจิตใจเรานะตอนนั้น

กลัวแม่ด่าว่าทำไมเทอมเทอมนี้มันเกรดลดลง

ก็เลยหนีออกจากโรงเรียนไปเลย

พี่อีทหนึ่งเดือนตรงนั้นที่เราไม่สามารถติดต่อลูกได้
สภาวะในการที่เราตามหาลูกจิตใจเราเป็นไง
สภาพเราเป็นไงสภาพพี่เหมือนคนบ้าสติแตก
นั่งชันเข่าแล้วพี่ก็ร้องไห้ ตักข้าวออกมาตั้ง
ใส่ปากได้คำเดียวอะ กินไม่ได้อีกแล้วพี่
ไฟไหม้ต้นมันแต่ว่าที่ดินยังอยู่ ยังลงทุนได้
ยังสู้ได้ แต่ลูกหายถ้าเกิดเขาตายหรือโดนขาย
พี่จะเอาลูกมาจากไหน เพราะชีวิตนี้พี่ทำเพื่อลูก

วันนี้ที่มาออกเนี่ย ขอกราบท่าน ผู้เกี่ยวข้องจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ช่วยดิฉันตามลูก
ดิฉันไฝฝันมาก สามสี่ ปีนี้ อยากจะซื้อกระเช้ามาให้แต่ตังค์ไม่มี
อยากจะขอบคุณท่านขอบคุณมากที่ช่วยตามลูกสาว
นักข่าวนี่ก็ช่วยจริงค่ะพี่ไม่งั้นหนูหนูคงไม่ได้เจอ

คนที่เขาไปอยู่เนี่ยเขาขอบคุณมากนะคะที่ส่งตัวลูกให้มา
เขาคุ้มครองน้องไอซ์แล้วพามาส่ง
เดี๋ยวถามไอซ์หลังจากที่แม่กระจายข่าวไปตามสื่อต่างเต็มไปหมด

เห็นค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าไปอยู่ใต้นะพี่สุราษฎร์

ไปคนเดียว นั่งรถไฟไปคนเดียวก็ไม่รู้จักใครเหมือนก็เหมือนเป็นเด็กเร่ร่อนเหมือนเป็นเด็กขอทานคนนึงอะพี่แบบ ไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็ให้ข้าวกินแล้วก็เขาก็ให้ทำงานในสวนทุเรียนสวนมังคุดเงาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแม่ออกข่าว แล้วพอดีเจ๊เขาก็บอกว่าเนี่ยใช่แม่เธอไหมเนี่ยบออืม แล้วเห็นข่าวที่แม่ตามหาแล้วรู้สึกยังไง อืมกใช่ค่ะ
สบายดีเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปหาตาที่กรุงเทพให้เจ๊ขึ้นส่ง
หนูแบบโซมมากค่ะผมนี่แบบหงอกทั้งหัวเลยค่ะ
ก็หนูเดินมารับแกตรงหน้าห้างแกนั่งแท็กซี่มา
พอแกมาถึงหนูก็ก้มกราบเท้าบอกว่าหนูจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว

ทุกวันนี้เข้าใจอะไรมากขึ้นไหมลูก
เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าหนูเป็นแม่คนทุกวันนี้
ก็คือขึ้นมาจากสุราชคือมีน้องแล้วท้องมาก็คือ
พ่อเด็กไม่รับผิดชอบค่ะตั้งแต่ท้องตั้งแต่วัน
คลอดไม่เคยเห็นหน้าพ่อไม่เคยส่งเสียไม่เคยโทรมา
แม่เห็นหนูอุ้มท้องมาแกก็ร้องไห้
แกก็ถามว่าพ่อไปไหนหนูบอกว่า มันไม่รับผิดชอบ

แต่ทุกอย่างก็ผ่านมาแล้วเป็นบทเรียนให้กับทุกคนในเรื่องนี้
ชื่นชมความกล้าหาญของไอซ์นะที่เอาเรื่องความผิดพลาดของตัวเองมาเล่าเป็นวิทยาธานให้กับน้องๆวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในช่วง
เหมือนไอซ์อย่างนี้ได้ฟังกันแล้วก็ได้เอาไปเป็นข้อมูลว่า
แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
แล้วมันก็ได้บทเรียนราคาแพงมา
ต้องขอบคุณไอซ์ด้วยอันนี้ขอบคุณในความกล้าหารที่มาเล่าให้ฟัง
ตอนนี้ก็เรียกว่ามีภูมิต้านทาน มีวัคซีนแข็งแรง
คุณนี้ไม่ต้องห่วงลูกสาวทั้งสองแล้วตอนนี้เขาแข็งแรงและเขามีบทเรียนแล้ว
แม่เองก็แข็งแกร่งเหลือเกินก็ชมในภาพชีวิตเห็นบอกเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล
ด้วยเรื่องไล่นาเทือกสวนอะไรทั้งหมดตามหาลูกด้วย

แล้วแฟนก็ไปกู้หลวงมาโปะ

แฟนคุณอีทรับราชการเป็นตำรวจ
ตำรวจชั้นผู้น้อย ชั้นผู้น้อย ค่ะจากหนี้เกือบครึ่งล้านพี่อีท

ตรงนั้นมันมันเหลืออีกสี่แสน
และยังนอกระบบอยู่อีกประมาณสองหมื่นกว่าบาท
กว่าเรื่องราวของคุณอีทก็ทราบกันดีแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญของคุณอีทนะครับ
รายการของเราครับคุณอิต มีเงินสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
สูงสุดถ้าทำได้ร้องสิบเพลง ไม่ผิดเลยหนึ่งล้านบาท
และคุณอีทล่ะครับคุณอีทต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

อยากได้แค่แปดหมื่นค่ะ แปดหมื่นบาท

เพลงเท่านั้นครับมีตัวช่วยให้สามตัวช่วย
อ่าเดี๋ยวก่อนจะร้องวันนี้เรามาเป็นครอบครัวนะสามคน
แล้วก็คุณแม่อีทมาขึ้นมาลูกมาให้กำลังใจแม่เขาหน่อยมา
ไม่มีอะไรดีไปกว่าครอบครัวค่ะ

มีอะไรอยากบอกลูกไหมคะ แม่อยากบอกลูกว่าแม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก
รักลูกที่สุดไม่มีอะไรมา เปลี่ยนแปลงความรักของแม่ได้ แม่ทุกคนรักลูกหมด

มื้อ
ไอซ์กับแอนไปนั่งตรงนู้นลูกไปให้กำลังใจคุณแม่นะ ครับขอบคุณน้องทั้งสองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการแข่งขันในวันนี้เลยนะครับ
ที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณอีทเพลงแรก
คิดว่าร้องได้ไหมเนื้อเพลงจะได้ไหม

ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้นะเกมจะได้เริ่มต้นนะพี่

เพราะว่าเป็นเพลงแรกยังไม่มีเงินที่สมทบเอาไว้ไม่มีเงินเก็บนะครับ
แต่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
สำหรับเพลงแรกนี้นะครับคุณอีทจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขออนุญาตอวยพรให้พี่อีทนะ
เหนื่อยมาเยอะแล้วชีวิตนะ
ด้วยอาชีพด้วยหน้าที่แม่
ทุกอย่างที่ผ่านมานะขอให้ปลดเปื้องไปได้บนเวทีของเราในวันนี้นะคะพี่อีทนะ

เอาละครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปลิ่ม
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
เราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย
ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม
เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
รื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ
ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นแน่ ละคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา
ชองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ ยัง

จำมหาวิทยาลัยรามคำแหงคือลูกทุ่งลูกทุ่งหมอหล่อมรนั่นแหละฮะหมอหล่อตอนนั้นดังมาก ผมก็

ของคุณอีทคือ พุ่มจันดันพวง